สละโสดกันไปอีกคู่นึงแล้วนะคะสำหรับคู่รักในวงการบันเทิงบ้านเรา
หลังจากที่บ่มเพาะความรักมานานสี่ปีล่าสุดก็ได้เลิกดีแล้วนะคะ
สำหรับโบธัญสุภางและเอกจิรัตน์ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ได้จูงมือกันเข้าพิธีมงคลสมรสไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยมีบรรดาเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงไปร่วมแสดงความยินดีกันมากมายค่ะ
หลังจากที่เอกจีรัฐนักแสดงหนุ่มเจ้าของฉายาเด็กวัดร้อยล้าน
คุกเข่าขอแต่งงานโบธัญสุภางนางเอกวิกหมอชิดอย่างสุดโรแมนติก
กลางสะพานพระราม แปด เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ในวันครบรอบ สี่ ปีที่ทั้งคู่คบกัน
ล่าสุดทั้งคู่ก็ได้เลิกดีจูงมือเข้าพิธีวิวาตามประเพณีไทยและจีน
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บ้านบุรีธาราจังหวัดสมุทรสาคร
เรือนหอสุดอลังการของทั้งคู่ค่ะ
โดยเจ้าบ่าวทำเก๋ลองเรือแห่ขันหมากสู่ขอเจ้าสาวมาบนแม่น้ำท่าจีน
ท่ามกลางเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวดีกรีระดับพระเอกนางเอก
อาทิปอนัทธวุฒิกันกันตถาวรมาริโอมาวเลอร์บิ๊กทองภูมิ
มินพีชยา เบลล่ารานี มิวนิษฐา พรีมรณิดา โมมนชนก เป็นต้น
รวมถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงอีกมากมายที่ไปร่วมแสดงความยินดี
ซึ่งหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเจ้าบ่าวและเจ้าสาวป้ายแดง
ก็ควงกันมาเปิดใจกับสื่อมวลชนในวันสำคัญของชีวิต
ว่ารู้สึกตื่นเต้นดีใจที่วันนี้มาถึง
และตื้นตันจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่เมื่อได้รับพรจากผู้ใหญ่ที่เคารพรัก
ส่วนเรื่องสินสอดที่หลายคนจับตามอง
ทั้งคู่ก็เผยว่ามีทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์
แหวนประจำตระกูลของทั้งสองฝ่ายที่ผู้ใหญ่มอบให้
ซึ่งมูลค่าก็สมเหตุสมผลไม่มากหรือน้อยจนเกินไป
แต่ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ถึงร้อยล้านอย่างที่มีข่าวอย่างแน่นอน
โดยตอนนี้ยังไม่ได้จดทะเบียนสมรส

ซึ่งหลังจากนี้ก็จะวางแผนการควงไปดื่มน้ำพึ่งพระจันทร์
แต่เรื่องทายาทนั้นคงต้องใช้เวลาอีกสักสองปี
เพราะอยากจะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันให้เต็มที่ก่อน
ก่อนที่ต่างฝ่ายจะให้คำมั่นสัญญาสุดหวาน
ว่าจะดูแลกันและกันให้ดีที่สุดค่ะ

ก็รู้สึกตื่นเต้นรู้สึกทราบซึ้งใจ

รู้สึกตื้นตันใจกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในงานค่ะ
สินสอดก็ก็มีหลายอย่างครับผมมีทั้ง
มีทั้งสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์ครับผมก็
ก็จำนวนหนึ่งตามที่ ผมว่ามันเป็น มันเป็นการ ให้แล้วก็ดูว่า
ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป

ก็บอกว่าผมจะดูแลน้องโบให้ดีที่สุด
น้องโบเคยบอกว่าผมคือสิ่งที่ดีที่สุด

เขาพูดคำนี้มาผมก็รู้สึกว่า
ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ผมเลือกที่จะ ครองเรือนด้วย

คบกันก็สัญญาว่าจะรักจะเคารพแล้วก็จะให้เกียรติพี่เอกเหมือนเดิม
ก็จะพยายามทำหน้าที่หลังบ้านที่ดี
จะคอยสนับสนุนพี่เอกในทุกๆเรื่อง เป็นไงเห็นแบบนี้อิจฉาไหม เนาะ ก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคู่นี้ก็เห็นกันมาตั้ง อิจฉามากๆ เลย
แต่โอ๊ยขอแต่งงานใช่ไหม
พระรามแปดหวานชื่นน่าอิจฉาสุดเลยอะ